มาดูเหตุที่หนุ่มวัยยี่สิบแปดปีเศร้าใจเลยคุณ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์คู่ใจของเขาถูกขโมยไป
แต่ที่เศร้าไปกว่าการถูกขโมยรถจักรยานยนต์
คือต้องหาเงินไปซื้อรถจักรยานยนต์คันใหม่
แล้วก็เลยต้องยกเลิกงานแต่งกับสาว
ที่จะไปขอสาวแต่งในเดือนหน้า

เออคือจริงแล้วก็จะเก็บเงินเก็บทอง

แต่ทีนี้รถจักรยานยนต์ถูกขโมยไป
ก็ต้องเอาเงินทองนั้นไปซื้อรถจักรยานยนต์คันใหม่
มาไว้ใช้งานก่อนถามว่าสาวเข้าใจไหม

เพราะว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ต้องใช้ทำมาหากิน
แล้วก็ใช้รับส่งสาว

เดี๋ยวขอกันใหม่นะแต่ว่าก็เศร้าแหละไม่ได้แต่งงานกันนะฮะ
นายเกียรติศักดิ์อาสากรอายุยี่สิบแปดปี
ก็ร้องกับผู้สิทธิ์ข่าวของเราบอกว่ารถจักรยานยนต์
ทะเบียน เก้า กกชชแปดสามหกสอง กรุงเทพมหานครของเขา
ซึ่งจอดไว้หน้าหอพักภายในซอยนครชัยสามตำบลคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีถูกคนร้ายขโมยไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา

บอกว่าหลังเกิดเหตุก็ได้ประสานผู้ดูแลหอพัก

จะนำไปเป็นหลักฐานในการเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพคลองหลวง
กล้องวงจรปิดพบเห็นภาพของคนร้าย

ใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพานะครับ
ขับวนไปเวียนมาก่อนจะมาจอดเยื้องหน้าหอพัก
หนึ่งในคนร้ายก็เดินตรงปรีเข้ามาที่รถจักรยานยนต์ของเขา
ก่อนที่จะทำลายเบ้ากุญแจ
แล้วก็สตาร์ทขับขี่ออกไป
ใช้เวลาในการขโมยรถไม่ถึงสองนาที
คนร้ายเนี่ยแหมยังเอาหมวกกันน็อกมาวางไว้แบบนี้

เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวรถล้ม
ทำไมฮะไม่เขามีมาอยู่แล้วไง

ของตัวเองก็มีจะไปเอาไปอีกทำไม

นี่ก็เป็นภาพหลักฐานชั้นดีนะฮะหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายคือนายเกียรติศักดิ์ก็โทรศัพท์ไปแจ้ง
ญาติญาติแล้วก็บอกแม่แฟนสาวให้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย
จะไปสู่ขอแฟนสาวกลางเดือนเมษาหน้าร้อน
แต่ปรากฏว่าแผนการทั้งหมดก็ต้องขอเลื่อนออกไปก่อน
เพราะจะต้องนำเงินไปซื้อรถจักรยานยนต์
เพื่อใช้ขับรับส่งแฟนสาวทำงานแล้วก็ใช้ทำมาหากิน

ก็ยังโอนเงินมาให้ชายหนุ่มคนนี้ไปดาวน์รถจักรยานยนต์คันใหม่อีก หนึ่งหมื่น บาท
เอาไปนะลูกนะไปใช้ทำมาหากินกันก่อนลูกนะ
ตรงแต่งเดี๋ยวว่ากันนะเอาอยู่ที่ใจของทั้งคู่นะลูก

ทั้งนี้นายเกียรติศักดิ์และแฟนสาวก็ยังมีความหวัง

เหมือนกันในการที่จะติดตามตัวคนร้ายที่ขโมยรถจักรยานยนต์
แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีเอารถจักรยานยนต์มาคืนคู่นี้ให้ได้นะครับ
ตำรวจช่วยหน่อยละกัน ค่ะส่วนที่ ใช่ฮะ